เรื่องราวของชุดสิบเก้าปีกันบ้างนะครับ
ทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านี้ไปแข่งขัน

ได้อันดับสามในรายการสี่เศร้าที่พม่านะครับ

การทำงานของโค้ดหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลกุญซือ

ในเรื่องของการลาออกแต่อย่างใดนะครับ

หนุ่ยนั้นตัดสินใจช็อกเหมือนกันนะครับ
ที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้ฝึกสอน
ก่อนที่จะมีบทสัมภาษณ์นะครับ

หนุ่ยก็บอกว่าตัวเองนั้นงงกับข่าวที่ออกมาว่า
ได้มีการยื่นหนังสือลาออกนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ตัวเองนั้นโค้ชหนุ่ย
หลังจากทราบข่าวจากโค้ชเฮง
ก็คือวิทยาลหกุลประธานพัฒนาเทคนิคว่า

ไทยเนี่ยได้ตั้งโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดกลับมาคุมทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
เพื่อไปป้องกันแชมป์อาเซียนที่เวียดนามระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน
ซึ่งโค้ชหนุ่ยเนี่ยทำผลงานได้ไม่เข้าเป้าได้เพียงอันดับสามในฟุตบอลอุ่นเครื่องสี่เส้าที่ประเทศพม่า
โค้ชหนุ่ยเนี่ยระบุว่า ตัวเองเป็นผู้ยื่นหนังสือลาออก
คือในหนังสือบอกอย่างนั้นนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยก็มาเห็นอีกทีก็งง
เพราะว่าเจ้าตัวเองก็ไม่ได้เปิดเผยแบบนั้น
ซึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะกระแสแล้วก็คนที่มีอำนาจ
จึงมีการตัดสินใจทันทีโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนทำงานนะครับ
นี่ก็ผ่านไปนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันใหม่
เพราะว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารกัน
ระหว่างสมาคมกับทางตัวของโค้ชด้วยนะครับ
เอาชนะไปได้เจ็ดต่อสองได้ประตูจากสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับ
ชัยวัฒน์บูราณวงศกรชัยกุลเทวินคนละหนึ่งลูก
ขณะที่ นัทธุสวัสดิโดธานะครับรวมถึงศาสลักไหประโคน
เหมาคนละสองลูกชลบุรีได้คืนนะครับจากโรดิโกเวอร์เจริโอแล้วก็อดุลลาโซครับ
เกมนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าก่อนหมดเวลาสิบนาทีครับ
เทิดศักดิ์ใจมั่นโอ้โหกุญสือของทีมฉลามชนคนนี้แหละครับ
ลงมาเล่นกับลูกทีมด้วยนะครับนี่วัยสี่สิบสองปีแล้วนะ